ช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของรูปปั้น
คนไปกราบไหว้สักการะกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่ง

เพราะก่อนอันนี้มีอะไรนะรูปปั้นจิ้งจอกเก้าหาง
แต่ข้างหลังนี้คุณผู้ชมรูปปั้นติดสะพาน

จะไปแถวเดินนายมาถึงเดินนายนะนะ

ใช่ครูกายแก้วเปล่าอันเดิมเปล่า?

แต่ไม่แน่นะเพราะว่าครูกายแก้วมีบริวารเยอะไง แต่ที่เห็นเป็นรูปปั้น

ยักษ์ไงนี่นี่นี่ นี่ อ๋อ ยักษ์เนี่ยข้างหลังอะไร หนุมานเหรอหนุมานหรือว่านอนหรืออะไรเนี่ยหนุมานนี่แหละครับคุณผู้ชมที่น้ำแข็งบอกพระรามเก้านะครับโอ้โห เออเขาว่าหนักเขาว่า โอ้เป็นหนุมานใช่ไหมลิงไหมเออ หนักอะเมื่อวานหนักมากอะ

อาชีพรถขนของมาเนี่ยหรือถ้าคุณจะขนจริงๆอะไม่ขนแนวนอนมา ไม่ จับท่านนอนมาล่ะ เออจับนอนลง มา
หรือบางคนบอกว่ายังไม่ประกอบได้ไหม
แยกเป็นชิ้นมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาประกอบได้ไหม
มันเป็นรูปหล่อเปล่ารูปหล่อรูปปั้นมันอาจจะประกอบไม่ได้

นี่แหละครับนอกจากนี้หลายคนจะมองว่าก็เหมือนครูกายแก้วไง
ที่ตัวร่างท่านใหญ่ไม่สามารถจะลอดสะพานได้เป็นข่าวโด่งดังน่ะ
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุสะพานลอยครับคุณผู้ชมหน้าปากซอยพระรามเก้าซอยสิบเจ็ด
ไปเจอนายประดิษฐ์เจริญบุญเป็นวินจอยอเล่าบอกว่า
โอ้โหพี่รถเทลเลอร์ยาวเนี่ยบรรทุกรูปปั้นยักษ์มานะก่อน
รูปปั้นวานอนนะผมเห็นแบบนั้นนะ ลงมาจากสะพานข้ามแยก
มันสูงอะพี่มันสูงเหลือเกินมันติดคานสะพานลอยอะนะ
รถติดยาวสิพี่คราวนี้นะเจ้าหน้าที่ก็นำรถเครน
ยกรูปปั้นลงแล้วก็ลอดผ่านสะพานไปได้
แต่แม่ไอ้การจะยกจะย้ายรูปปั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะ
มันทำยังไงพี่คือเขี้ยวหลุดเลยนะ
เขาบอกว่าเนี่ยยกไปยกมาเขี้ยวหลุดเลยครับ

ทราบมาว่ารูปปั้นดังกล่าวจะเอาไปตั้งไว้ที่

เพื่อตั้งโชว์ในงานแสดงโขน
โอ้โหนี่งานถ้าเป็นของงานใหญ่นี่

หัวลากนี่สามหกห้าสี่

นี่แหละ โอ้โห รถกึ่งพ่วงนี่นะ แม่
เดี๋ยวพูดถึงงานแสดงโขนนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสัก
พักใหญ่นะเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่านะมีคนเขาไปเจอกันมีคนเขาไปเจอกันที่นั่น
อดีตนายก พลเอกประยุทธ์ลุงตู่ กับ กับกับครอบครัวชินวัตรแต่เจอ ใคร
โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู อยากเห็นแล้วนะ